มาตามกันต่อนะคะสำหรับคดียิงกันที่หน้าร้านนวด
บริเวณถนนราชพฤกษ์ที่ฝั่งคนเจ็บเขาออกมายืนยันเลยว่า
คนยิงเนี่ยคือเสียโป้โป้อานนท์ดิฉันไม่ได้อ่านชื่อซ้ำนะคะ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ชื่อนายเสียโป้นามสกุลโป้อานนท์ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อย
เขาบอกว่าคนยิงคือเสียโป้คนดังนี่แหละรวมถึงเพื่อนสนิทที่ชื่อเสียเคนด้วย
ซึ่งเสียโป้เนี่ยหลังจากที่มาแสดงเจตนาความบริสุทธิ์ใจที่โรงพักแล้วเนี่ย
ก็ถูกอ่านหมายจับจับตัวไปฝากขังจนได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนคนสนิทเองก็มามอบตัวแล้วเช่นกันถูกส่งฝากขังแล้วก็ได้รับการประกันตัวแล้วเหมือนกัน
ทีนี้เรื่องราวเนี่ยมันก็มีการ บานปลายไปถึงเรื่องที่ว่าจะมีการฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่า
ผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ควรจะทำใช้อำนาจในทางมิชอบ
ไปดูความคืบหน้ากรณีนี้ก่อนนะคะสำหรับนายเสียโป้โป้อานนท์หรือว่าเสียโป้
กับนายพิพัฒน์เกตภัยบูลหรือว่านายเคนคนสนิทถูกแจ้งความดำเนินคดีว่าเป็นคนยิงวัยรุ่นคู่อริได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน
หน้าร้านนวดแผนโบราณถนนราชพฤกษ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
อย่างที่บอกว่าเสียโป้เนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้วด้วยวงเงินประมาณสี่แสนบาท เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญก็นำตัวนายเคนไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีฐานความผิดสี่ข้อหา
ข้อหาเดียวกันกับเสียโป้นั่นแหละค่ะคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
สารอาญาธนบุรีก็อนุญาตให้ประกันตัวนายเคนด้วยวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอะไรนะคะเพราะว่านายเคนก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วก็มามอบตัวเองด้วยไม่ได้มีพฤติการหลบหนี แต่ว่าทั้งสองคนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงเลยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงเขาเป็นฝ่ายเสียหายซะด้วยซ้ำ คือสองฝ่ายเนี่ยตอนเนี้ยต่างบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งอะ
ยิงจนไม่รู้ว่าใครยิงใครอะไรยังไงแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์ผู้กำกับการสนภาษีเจริญบอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยทำเต็มที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
ตอนนี้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปยี่สิบปากแล้วเป็นฝ่ายเสียโป้แปดปาก
ฝั่งผู้บาดเจ็บอีกสิบสองปาก หลายคนถ้าถาม
เพราะว่าเสียโป้เองก็ทวงถามวันที่โดนจับบอกว่าความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน
ทำไมถึงออกหมายจับเขาเพียงแค่เพราะคำพูดของคนเจ็บแค่ฝั่งเดียว ครับ
เออเรื่องนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าที่ออกหมายจับเสียโป้กับนายเคนเนี่ยนะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยฝั่งคนเจ็บแจ้งความแล้วก็ให้ปากคำว่าทั้งสองคนเป็นคนยิง
แล้วไม่ได้มีพยานแค่คนเดียวพยานหลายปากพูดตรงกันก็เลยออกหมายจับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเสียโป้กับน้องชายแล้วก็นายเคนเนี่ย
เข้าพบพนักงานสอบสวนอย่างที่เราเห็นปรากฏตามหน้าข่าวก็จริงแต่ว่ามาแค่ลงบันทึกประจำวัน
ไม่ได้มาแจ้งความนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ย้ำเลยว่าตำรวจเนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ยินดีให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้ทำคดีตามใบสั่งใครด้วยเพราะว่าเสียโป้เขาทิ้งท้ายเอาไว้ไงว่า
อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลมีอิทธิพลมาก
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ เหตุเนี่ยทางฝ่ายผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาไม่ไว้ใจตำรวจเลยใช่ไหมเขาบอกด้วยซ้ำไปว่า
ตำรวจเนี่ยไปเข้าข้างฝ่ายเสียโป้เพราะเสียโป้เนี่ย
เป็นผู้มีอิทธิพลเขาพูดนะไม่ใช่ผมพูดใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนพูดเองเลยทางญาติน่ะบอกว่าเสียโป้เนี่ย
มีอิทธิพลมีอยู่ในพื้นที่ตำรวจ โดนซื้อตัวไว้หมดแล้ว
เขาไม่ไว้ใจตำรวจเลยแต่พอผมไปได้ไปคุยกับเขา
ให้ความไว้วางใจให้ความเชื่อใจกับเขาเขาเข้ามา
แล้วเขามีพยานชี้ยืนยัน ว่าคนนี้ทำคนนั้นทำคนนี้ยิง
ผมก็ออกหมายจับโดยทันที แล้วก็ดำเนินการจับกลุ่ม
ถ้าเสียโป้ฝ่ายเสียโป้มี มาเลยครับ เอามาเลย
แล้วก็มาชี้ยืนยันกันเลยว่าคนนี้ทำคนนั้นทำ
เดี๋ยวผมออกหมายจับก็จับดำเนินการจับกลุ่มดำเนินคดีเหมือนกัน
ล่าสุดนายสันทนาหรือว่าพันตำรวจโทสันทนาประยูณรัฐ
คนสนิทเสียโป้ที่เป็นคนพาเสียโป้แล้วก็นายเคนมามอบตัวเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับทางพนักงานสอบสวนด้วย
กับพันตำรวจเอกลือศักดิ์นี่แหละบอกว่าจะแจ้งตามประมวล
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับมาตราสองร้อย
ที่ไม่ยอมดำเนินคดีกับฝ่ายตรงข้าม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเขามั่นใจ
ว่าเขาทำงานตามหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาค่ะ
คือภูมิกับการสอนอภาษีเจริญเนี่ยบอกว่าภาพวงจรปิดเนี่ยในร้านเนี่ยตอนแรกที่ได้มาไม่สามารถเปิดดูได้
แต่ตอนนี้ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบและกำลังกู้ไฟล์ข้อมูลอยู่
เพราะเสียโป้กับนายเคนผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าทำไมตำรวจเชื่อจากปากคำของพยานบุคคล
เออแค่คนพูดปุ๊บก็เชื่อเลยออกหมายจับได้เลยเหรอ
แต่ตำรวจบอกว่าอ้าวก็ฝั่งคุณไม่มีพยานเลยคุณเป็นพยานกันเอง
แต่ฝั่งนั้นเขามีพยานหลายคนค่ะเดี๋ยวฟังภูมิกับอีกสักทีนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ย ตอนแรก เข้าไปเปิดดูเนี่ย
มันไม่สามารถดูได้นะครับก็เลยทำการที่ว่า
พนักงานสอบสวนกับ พอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมา
ก็ทำการแพ็คซีนแล้วก็ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานเขา
ในการที่จะถ้ามีการลบเขาบอกว่าสามารถกู้ได้
แต่ถ้าเกิดเครื่องเสียไม่มีการบันทึก

ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ทราบผล อ่าก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะ ครับครับ แต่ว่าการขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ยตำรวจก็ต้องไปขอศาลนะใ ช่ไหม ครับ อืม ถ้ากู้ไฟล์ได้ก็น่าจะมี ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น ใช่เขาต้องมีการ รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว ศาลต้องเป็นคนพิจารณาอนุมัติด้วย